มาเที่ยวถนนคนเดินเชียงคานจังหวัดเลยกันค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอาทิบุญญาโชค
วันนี้มาเปิดร้านขายข้าวจี่ที่ถนนคนเดินจังหวัดเลยค่ะ
เพราะว่าที่นี่นะอากาศดีดีหนาวกำลังสบายเลยค่ะ
แล้วที่สำคัญนะได้กินข้าวจี่ร้อนโอ้โหมันเข้ากันจริงเลยค่ะ
แต่ถ้าใครอยากจะไปทั่วทิศแดนไทยก็ต้องเช็คสภาพอากาศกัน
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอุณหภูมิจะลดลงหลายพื้นที่

ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่เราเช็คกันเป็นประจำ
มวลเย็นจากจีนยังคงแผลลงมาปกคลุมประเทศไทย
การที่มวลเย็นจากจีนเนี่ยแผ่ลงมาแบบนี้ทำให้อากาศมันแปรปรวน

โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานบางพื้นที่นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะจะมีลมลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
และลมฝ่ายตะวันออกที่หอบเอาความชื้นมา
ปะทะกับอากาศที่ปกคลุมอยู่ในพื้นที่ประเทศไทย
จึงทำให้เกิดฝนโดยเฉพาะภาคใต้นะคะ

อันดามันก็มีคลื่นสูงมากกว่าเช่นกันนะคะ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือหรือว่าท่องเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์ต้องระมัดระวังกันค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้าไปถึงวันที่ห้าธันวาคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นอากาศใกล้เคียงกันค่ะ

อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบหก องศา

อุณหภูมิต่ำสุดเจ็ดองศาเซลเซียสนะคะ
ดังนั้นต้องสวมเสื้อผ้าหนา

เพราะไม่ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ

อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบเก้า องศาค่ะ

รวมถึงต้องระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัย

ป้องกันฝุ่นพิษสองจุด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งนะคะ

ยังคงเน้นตกหนักทางตอนล่างของภาค

ส่วนบริเวณในทะเลค่ะจุดใดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ

ช่วงเช้าอากาศเย็นสบายดีค่ะ
ลมพัดแรงอาจจะมีฝนเล็กน้อยนะคะ

บนพื้นราบราวยี่สิบเอ็ดองศา
สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส

สุขภาพร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอด้วยค่ะ

ไปเคลื่อนที่อินเดียนะคะ

กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่ในรู้ก่อน